กรุงเทพมหานครโซนวิภาวดีฝนตกหนักมากเลย
แต่ละพื้นที่เป็นยังไงส่งไลน์มาพูดคุยกับเราได้นะคะ
และตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าหลายพื้นที่ฝนตกหนักนะ
โดยเฉพาะที่จังหวัดประจวบคิริขันฝนตกหนัก
แล้วก็ทำให้น้ำมันท่วมไปในหลายพื้นที่
ย่านชุมชนย่านวัดวาอารามต่าง

โรงพยาบาลบางสะพานตอนนี้ต้องมีการเตรียมแผนฉุกเฉินไว้ที่ระดับสอง
มีการติดตามเฝ้าติดตามสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และมีการอบพยพผู้ป่วยไปในพื้นที่ปลอดภัยแล้วด้วยค่ะ
ไปดูบรรยากาศตลอดทั้งวันที่ผ่านมา
ที่จังหวัดประจวบคิริขันฝนตกต่อเนื่อง
หลายพื้นที่ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมหลายจุด
โดยเฉพาะที่โรงพยาบาลบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ถือว่าจุดนี้เป็นจุดเสี่ยงนะคะ

ค่ะทางโรงพยาบาลได้มีการสั่งอพยพผู้ป่วย
อยู่ชั้นล่างทั้งหมดขึ้นไปบนอาคารหกชั้นแล้วนะคะ
รวมถึงได้มีการขนอุปกรณ์ทางการแพทย์ผู้ป่วยหนัก
ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลประจวบคิริขันเพิ่มอีกหกราย
จากที่เมื่อคืนมีการอบพยพไปก่อนหน้านี้แล้วสิบราย

แล้วก็ได้มีการย้ายบุคลากรทางการแพทย์
ไปตั้งศูนย์รักษาชั่วคราวที่โรงเรียนบางสะพานวิทยาแทน
ค่ะ นายสักกรินทุมเสนในอำเภอบางสะพาน
บอกว่าตอนนี้โรงเรียนในหลายพื้นที่
ได้มีการสั่งปิดการเรียนการสอนเพื่อความปลอดภัย
โดยเฉพาะที่โรงเรียนอนุบาลบางสะพาน
ที่มีน้ำท่วมขังเยอะเนื่องจากว่าอยู่ติดกับคลองบางสะพานค่ะ
ตอนนี้กินพื้นที่น้ำท่วมคือสี่อำเภอ
จากทั้งหมดแปดอำเภอคืออำเภอบางสะพานน้อย
อำเภอบางสะพานอำเภอหัวหินแล้วก็ทัพสแก่
โดยน้ำท่วมขังบนถนนสายเพชรเกษมทั้งขาขึ้นและขาล่องเป็นระยะ
ใครที่จะเดินทางโดยเฉพาะขาล่องไปทางใต้ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ
นายภัยศาลสุขจิตหัวหน้าอุทธกวิทยาลุ่มน้ำชายฝั่งภาคตะวันตก

ขอให้ประชาชนในชุมชนและหมู่บ้านตามพื้นที่ลุ่มต่ำ
หรือพื้นที่ที่ยังไม่เคยเกิดน้ำท่วม
ให้เก็บข้าวเก็บของไว้ในที่ปลอดภัยหรือขนย้าย
ไปพักอาศัยบ้านญาติที่อยู่ที่สูงกว่าเป็นการชั่วคราว
เนื่องจากตอนนี้อ่างเก็บน้ำต่าง
เก็บน้ำเต็มและเริ่มล้นอ่าง
ระดับน้ำในคลองบางสะพานแล้วก็ลำน้ำสาขาต่าง
ตอนนี้ก็เต็มเกือบหมดแล้วนะคะ
ให้ข้อมูลคุณผู้ชมเพิ่มเติมด้วยนะคะ
สักประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา
ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าช่วงถนนเพชรเกษม
ก็คือกิโลเมตรที่ สามแปดสี่ ถึง สามแปดหก อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
บริเวณตั้งแต่หน้าปั๊มปตทสะพานวังยาวมวลน้ำจากคลองบางสะพาน
ไหลเข้าท่วมพื้นที่ของถนน
แล้วก็อยู่ที่ความสูงสักประมาณ หนึ่ง เมตรถึง หนึ่ง เมตรครึ่ง
เป็นระยะทางยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตร
ทำให้ตอนนี้รถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรผ่านได้
การจราจรลงสู่พื้นที่ภาคใต้ตอนนี้ก็มีผลต่อเนื่อง
ติดค้างระยะยาวกว่าสามกิโลเมตรนะคะ

สามสิบ อ่างเก็บน้ำคลองลอยอ่างเก็บน้ำวังน้ำเขียว
ปริมาณสูงกว่าสปิลเวย์อยู่ต่อเนื่อง
ล่าสุดสูงกว่าระดับสปีเวย์ที่หนึ่งร้อยเซนติเมตร
ซึ่งมวลน้ำจากทั้งสามอ่างจะเคลื่อนตัว
เข้าสู่อำเภอบางสะพาน ตลอดเย็นวันนี้

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมติดตามข่าวสารจากไทยรัฐทีวีกันต่อเนื่องนะคะ
เราจะรายงานเรื่องของระดับน้ำให้ทราบเป็นระยะ
เพราะถือว่าเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคนในพื้นที่

ค่ะและใครที่เดินทางไปภาคใต้ช่วงนี้

เผื่อไปไม่ได้แล้วรถไปติดค้างอยู่ตรงนั้นเนี่ยลำบากนะคะ
ใช่ส่วนที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ฝนตกหนักตลอดทั้งวันตั้งแต่เมื่อวานและจนถึงช่วงสายวันนี้
มีน้ำท่วมขังสูงเท่ากับน้ำท่วมเมืองเพชรคราวที่แล้วเลย

เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเองก็ต้องมีการช่วยกันแหละค่ะ
ระดมสูบน้ำลงสู่แม่น้ำเพชรชบุรีอย่างเร่งด่วน
มาดูอีกหนึ่งจังหวัดนะฮะต่อเนื่องเลย ประจวบเพชรไปดูชุมพรกันหน่อย
พรน้ำในคลองชุมพรได้มีการเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
แล้วก็พื้นที่การเกษตรของชาวบ้านแบบนี้นะคะ
ในพื้นที่ ห้า ตำบลของอำเภอเมือง รวมถึงถนนสายเพชรเกษม
มีน้ำท่วมขังสี่จุดด้วยกัน
ระดับน้ำเนี่ยคือสูงสักประมาณครึ่งเมตรนะ
รถเล็กเนี่ยก็ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ค่ะ